หมูกรอบที่ร้านเนี่ยเขาผ่านกระบวนการขั้นตอนในการทำสี่ขั้นตอน
บะหมี่เนื้อย่างอย่างนี้เสิร์ฟมาลักษณะแบบแห้ง

แล้วก็มีสลัดเนื้อย่างสลัดเป็ดซูวี
ราคาบ้านรสชาติอร่อยแต่เข้าถึงง่าย
ใครอยากจะสั่งนะคุณแคปช่องทางการสั่งซื้อเอาไว้ได้เลยนะจ๊ะ

หรืออยากให้เราไทยรัฐทีวี
ฝากร้านของคุณก็เข้าไปกันได้นะครับ
ไม่เกี่ยวกันนะแต่เอางี้ละกันคุณฝากมาได้

แล้วส่งกันมาเดี๋ยวจะช่วยโปรโมทแล้วก็รีวิวสินค้าให้นะคะคุณผู้ชมค่ะ